เรื่องราวของคนสู้ชีวิตที่อยากจะส่งกำลังใจให้หน่อยนะคะ
วันนี้จะพาไปดูเส้นทางของแม่แขก
คุณแม่สุดแกร่งนะทุกวันนี้ทำขนมถ้วยออกมาขายกับสามีของเขา
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูกสาวนะคะ
เรื่องราวของแม่แขกจะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงคนสู้ชีวิต
เครียดเพราะแบบมันไม่มีเงินเลย
ถึงเขาเกิดมาเป็นยังไงเราก็ รักเขาเหมือนเดิม

เขามีแบบมาจ้างไปทำอะไรก็
ไปทำปลูกมันตัดอ้อยเกี่ยวข้าวอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพนะครับ
คือมันไม่มีงานเลยค่ะ
ตอนแรกน้าทำให้ ทำให้ไปขาย

ทีนี้น้ากลับไปอยู่บ้านก็น้าก็สอนให้ทำเองค่ะ
ก็เพิ่งมาเริ่มทำขายเอง สองสาม ปี
ตื่นมาตีสามก็ป้อนนมน้อง
คุณพ่อก็เตรียมสีมะพร้าวหมักแป้งหยอดขนมค่ะ
พอขนมเย็นแม่ป้อนนมเสร็จก็ไปเรียงใส่ รถค่ะ

โมงเช้าถึงเก้าโมงขายตลาด
เสร็จแล้วก็หมดไม่หมดก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนกับพ่อ
พ่อออกไปตามโรงงานตามซอย
เคยมีช่วงไหนที่แบบขายได้น้อยสุดบ้างไหมครับ
มีบางวันเหลือแบบสองสามชั้นเลยค่ะ
ขายขนมก็สี่ห้าชั้นประมาณนี้
ก็จะได้แค่สองชั้นเหลือสามชั้นประมาณ
ขนมถ้วยเราขายเราได้กำไรเดือนหนึ่งเท่าไหร่คุณแม่ มันมันก็

ถ้าเหลือก็สองสามร้อยแค่นี้
เครียดเพราะแบบมันไม่มีเงินเลยอย่างนี้ค่ะ
ขายไม่หมด ทุนมันไม่มีแล้ว
คืออย่างจะต้องเติมแก๊สเราจะไปเอาที่ไหน
แบบบางทีไม่กล้าปรึกษาใครเลย
จะยืมญาติก็แบบจะยืมเพื่อนก็แบบ
คิดแล้วคิดอีกบางทีก็มันมีออมสิน
ก็ต้องแบบบางทีเติมแก๊สก็นับเหรียญให้เขาอย่างนี้
ช่วงแรกหยุดที่มันหนัก

กลัวเอามาติดน้องเขาเพราะว่าเขาแบบ
จะแพ้อากาศง่ายอย่างนี้
แล้วมันก็หยุดหลายวันก็ไม่
แค่หยุดสองวันก็ไม่มีแล้ว

แต่ถ้าไม่ไม่ออกเลยก็เราก็ไม่มี

คือเราไม่มีรายได้เลย
ตอนแรกก็กว่าจะผ่านมาได้

คิดคิดแต่ลูกอย่างเดียวเลย

เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นนะคะ

หมอบอกว่าน้องเลือดข้น

เลือดข้นคือมันไม่ไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย
แล้วก็มาพัฒนาการช้า
เดือนนึงก็รู้แล้วแบบว่าน้องผิดปกติ

ที่ได้เชื้อพ่อไม่แข็งแรงครึ่งหนึ่ง
เชื้อแม่ไม่แข็งแรงครึ่งหนึ่ง
เราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คิดว่าลูกจะคลอดมาแล้วเหมือนกันอีกอะไรอย่างนี้
คิดว่าเออน่าจะเป็นแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้

แม่ก็อยากมีอีกคนอยากได้ลูกผู้หญิงเนี่ย
แต่พอออกมาอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงกันไป

เหมือนคิดแบบวูบเดียวอย่างนี้ก็
เราก็เถอะแบบเราจะไอ้นี่ได้ไง

แล้วก็ลูกเราอีกแบบไม่แข็งแรง

ก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ก็รักเขามากตอนมีเขา

ถึงเขาเกิดมาเป็นยังไงเราก็

ก็อยากฝากถึงพ่อแม่ทุกคนนะคะ

ก็คือเขาเกิดมาแล้วเป็นลูกของเรา
เราก็ต้องรักดูแลเขาให้ดีที่สุด
ลังใจให้กับแม่แขกด้วยนะคะต้องบอกว่าขนมถ้วยเนี่ยถือว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของเขาเลยก็ว่าได้และเขาบอก
ทีมงานแอบกระซิบมา ค่ะ อร่อย ใช่แล้วนะคะก็เห็นแบบนี้บอกเลยนะดิฉันเป็นสายขนมถ้วย ทีมงานบอกมา ขนมถ้วยเขา อร่อยมาก

วัดไซซอยเอกชัยยี่สิบสี่เขตจอมทองกรุงเทพ
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงเช้านะคะ
คุณพ่อก็จะขับรถเร่ขายอยู่แถวนั้นด้วยเช่นเดียวกันขายจนกว่าขนมจะหมดเลยนะ
ใครกลัวไปไม่ทันหรือหาไม่เจอยังไงนะคะสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่แขกด้วยสู้นะคะ